มาดูเรื่องพายุฤดูร้อนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พายุฤดูร้อนเนี่ยพัดถล่มหลายจังหวัดเลย
อย่างที่โคราชนี่โอ้โหดูสิคะเจอหนักเหมือนกัน
พัดบ้านเรือนพัดต้นไม้หักเสียหายหลายพื้นที่เลยนะคะ

พายุฤดูร้อนพัดถล่มที่อำเภอโนนสูงกับอำเภอพิมาย

ลมพายุทำให้ทั้งบ้านเรือนร้านค้าเสาไฟฟ้า

ที่บ้านดอนเปล้าหมู่สิบห้าที่ตำบลใหม่อำเภอโนนสูงเนี่ย
พายุเนี่ยพัดจนหลังคาบ้านปลิวพังเสียหาย
น้ำฝนรั่วเข้าบ้านเสียหายเป็นสิบหลังคาเรือน
ดูสิหลังคาเปิดไปหมดเลยนะคะ
แรงลมพายุเนี่ยพัดต้นไม้ล้มทับเสาไฟฟ้าหักโค้น

แต่ก็ไม่ได้มีรายงานคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วเบื้องต้นทางการไฟฟ้าเองก็ได้ซ่อมแซม
สามารถใช้การได้ตามปกติแล้วนะคะ
ส่วนเส้นทางสัญจรบนถนนสาย สามศูนย์
ช่วงวังน้ำเขียวปักทงชัยฝนตกหนัก
พอฝนตกก็ถนนลื่นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุค่ะ
รถพลิกคว่ำหลายคันเลย
มีต้นไม้หักโค้นลงมาบนถนน
มาทับรถที่กำลังสัญจรผ่านไปผ่านมา
รถก็พังเสียหายมีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ทางกู้ภัยทางตำรวจก็ต้องช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน
เพราะว่ากลัวไงเวลาเกิดอุบัติเหตุจุดนี้แล้ว
ถ้ายังไม่ได้เร่งช่วยเหลือจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอีก
นอกจากที่โคราชค่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่ร้อยเอ็ดด้วย
ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะโอ้โหดู

ใช่ค่ะพัดถล่มมาอันนี้ที่ตำบลสระนกแก้วอำเภอโพนทองนะคะ
ฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงเป็นครึ่งชั่วโมงนะ

เนี่ย ใช่แล้วดูสิ กิ่งของต้นว่าเนี่ยนะ โอ้โหลมกระหน่ำมากฮะ

คุณฟังเสียงลมนะฟังเสียงลม
แล้วคนก็หวีดกันตกใจเลยนะคะ
ต้นไม้หักใส่รถกระบะ
รถกระบะวีโก้คันนี้ค่ะอันนั้นคือกิ่งของต้นว่านะ
รถคันนี้จอดเอาไว้อยู่ในลานจอดที่วิทยาลัยพาณิชย์แห่งหนึ่ง
แล้วพอต้นไม้หักมาแบบนี้รถก็พังเสียหายเหมือนกันนะคะ
ส่วนที่บ้านหนองนกเป็ดหมู่สิบหกตำบลสระนกแก้วเนี่ย
มีบ้านเรือนที่ถูกพายุซัดจนพังเสียหายถูกลมพายุเนี่ยนะคะพัดมาจนพังเสียหาย
เสียหายไปเป็นร้อยหลังคาเรือนเหมือนกันนี่คือที่ร้อยเอ็ดค่ะ
อกจากนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูอีกจังหวัดหนึ่งที่บุรีรำ
ที่บุรีรำเนี่ยก็เจอพายุพัดกระหน่ำเหมือนกันนะคะ

แรงลมเนี่ยพัดโดมพระนอนองค์ใหญ่อยู่ที่วัดเขาพระอังคารตำบลเจริญสุขเนี่ย
ดูสิพังถล่มลงมาทั้งหลังเลย
โดมหลังนี้เนี่ยนะสร้างมาจากแรงศรัทธาของชาวบ้าน
มูลค่าเกือบห้าล้านบาทสร้างมาตั้งแต่ปีหกสอง
ทุกวันนี้เขาจะใช้พื้นที่ตรงนี้จัดพวกพิธีกรรมทางศาสนา
แล้วตอนที่เกิดเหตุก็ไม่ได้มีการจัดพิธีกรรม
ไม่ได้มีพระสงฆ์ไม่ได้มีญาติโยมอยู่ภายใน

แต่อย่างหนึ่งที่ชาวบ้านเขาแปลกใจ
ก็คือโครงเหล็กหลังคาโดมที่พังถล่มองค์พระนอนทั้งองค์เนี่ย

เหล็กนะพังลงมาแล้วไปตรวจสอบพระนอน
เชื่อไหมพระนอนเนี่ยไม่เสียหายเลยแม้แต่นิดเดียว
คือไม่สะกิดผิวท่านเลยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่ดูสิขนาดพังถล่มลงมาขนาดนี้เนี่ยนะ
คิดว่าน่าจะเป็นอะไรบ้างพระนอนน่าจะมีแบบหักเสียหายหรืออะไรบ้าง
ไม่มีเลยค่ะชาวบ้านก็เลยเชื่อว่า
เนี่ยเป็นความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระนอนนะคะ